ตำรวจขอนแก่นจับได้แล้วนะคะสำหรับกรณีคนร้ายที่ลวงหญิงไม่สมประกอบไป
พยายามที่จะข่มขืนไปกระทำอนาจารย์ในห้องน้ำเป็นพนักงานฉายหนังกลางแปลง
รับสารภาพว่าก่อเหตุจริงดื่มเหล้าขาวไปดื่มเหล้าขาวแล้วก็เมา
เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งดูหนังกลางแปลงอยู่ก็เลยลวงชวนไปห้องน้ำ
พยายามจะข่มขืนแต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็สู้ไงสุดท้ายจับได้
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเกือบแล้วเกือบโดนรุมประชาธรรมนะคะ
คนก็ไปรอดูกันเยอะเลยอะค่ะตำรวจภูทรพระยืนจังหวัดขอนแก่น
ควบคุมตัวในผันศรีกุฎเลาะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานฉายหนังกลางแปลงของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ห้องน้ำร้าง
ภายในเทศบาลตำบลบ้านโต้น
ก็ไปก่อเหตุลวงหญิงสาวที่มีสติไม่สมประกอบ
ไปที่ห้องน้ำเนี่ยพยายามจะข่มขืนก็คือไปทำอนาจารย์
ผู้หญิงคนนี้เขานั่งดูหนังกลางแปลงอยู่
ชาวบ้านจ้างมาฉายแก้บน
ก็ชวนไปไปห้องน้ำพยายามจะข่มขืนแต่ไม่สำเร็จนะคะ
เพราะว่าหญิงสาวที่ไม่สมประกอบคนนี้
เขาร้องขอความช่วยเหลือเขาขัดขืน
เขาก็แบบเหมือนแบบพยายามจะสู้ก็ชกไปที่ใบหน้า
ในผันให้การรับสารภาพค่ะว่าก่อเหตุจริง
คืนที่เกิดเหตุก็คือห้ามีนาคมที่ผ่านมา
เขาก็จัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์ในการฉายหนังกลางแปลงเสร็จเรียบร้อย
ก็ไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มเมา
พอหนังเริ่มฉายไปได้สักพักหนึ่งประมาณสองทุ่มกว่า
เห็นผู้หญิงคนนี้นั่งดูหนังอยู่
ที่บริเวณสาลาใกล้กับที่ฉายหนังเมาก็เดินเข้าไปหาเขา
บังคับเขาให้เดินไปที่ห้องน้ำร้างที่อยู่ด้านหลังจอหนังอะค่ะ
ลวนลามตามร่างกายพยายามที่จะข่มขืน
แต่เขาขัดขืนก็เลยทำร้ายร่างกายไป
สุดท้ายก็หนีไปจากที่เกิดเหตุ
กลับไปนั่งอยู่ที่รถฉายหนังตามปกติด้วยนะ
หลังจากพยายามจะข่มขืนเขาอะค่ะทำเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มได้นะคะ
ตำรวจนำตัวในผันไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คนก็ไปรอดูรอรุมประชาธรรมกันเยอะเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจรีธนกรตระกูลเงินดีสารวัตรสืบสวน
สพพระยืนบอกว่าเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็เห็นผู้ชายคนนี้มากับรถฉายหนังกลางแปลงท่าทางมี
พิรุธแล้วก็ในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านในพื้นที่ไม่น่าจะกล้าก่อเหตุ ก็เลยสืบสาวราวเรื่องไปจนถึงบริษัทที่ฉายหนังกลางแปลงอะค่ะก็เลยรู้ว่าคนนี้ก่อเหตุแน่ๆเพราะว่าอาการมีพิรุธจริงๆพอตำรวจ ไปสอบสวนสุดท้ายก็รับสารภาพนะคะ ครับอืม อา